ครับมีทางด้านของลุงนะฮะกระโดดใช้เท้ากระทืบอกหลานตัวเอง
อืมแล้วก็ขโมยรถเก๋งขับหนีไปไปดูภาพขณะที่ตำรวจกำลังไล่ล่า
คุณลุงรายนี้หน่อยนะฮะจริงแล้วคุณลุงเขามีอาการทางประสาท
คุณผู้ชมนะอันนี้คือรถเก่งนะฮะโตโยต้าสีแดง
ทะเบียนหนึ่งกไก่ชชิงเจ็ดสี่สี่ห้าอายุทยา
ตำรวจเขาก็ตามไปนายโกวิทเป็นคนขับเขาขโมยมาจากหลาน
สุดท้ายไปสกัดจับได้นะฮะในแยกบึงพัฒนาที่ชนบุรีนะฮะ
พอจับได้คนขับก็ลงมาอาการก็เบอร์พูดจาวกไปวนมาไม่รู้เรื่องนะ
ก็นำตัวไปสอบสวนกันต่อนะฮะทีนี้หลังจากนั้นเจ้าของรถเดินทางมาถึง
ชื่อว่าพรพรมเขาบอกว่าคนที่ขับมาลุงผมเองอันนี้รถผมนะฮะ
จริงแล้วเขามีปัญหากับลุงคือเข้าไปถามหาของที่ลุง
แต่ลุงไม่พอใจผลักอกกระโดดเอาเท้าถีบอกเขาแล้วก็ เดินไป
ขโมยรถของตัวเองเพราะว่ากุญแจเสียบคาอยู่แล้วขับออกไปเลย
ถามอะไรก็พูดไม่รู้เรื่องนะฮะแต่ว่าเขาเข้าใจว่าลุงมีอาการทางประสาท
ก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นมานะฮะสุดท้ายแล้วก็สามารถที่จะจับลุงกลับไป